เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์ของน้องสองคน
ค่ะ อายุน่าจะไม่เกินสิบห้าปีคุณผู้ชมฮะ คนหนึ่งเนี่ยถือมือถือถ่ายไว้
จะให้เห็นว่าเฮ้ยเพื่อนนี่เท่มากทำแบบนี้
คนที่ทำนะ เอากระสุนปืนใส่ปืนไทยประดิษฐ์ ยิงใส่รถที่ขับผ่านนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ เฮ้ย
เท่ตรงไหนน้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อ๋อนั่นน่ะสิคุณผู้ชม
คนยิงก็นี่ใส่กระสุนปุ๊บ ยิงใส่รถ รถใครก็ไม่รู้นะยิงไปแล้ว ส่วน
คนถ่ายน้องก็ถ่ายไปสิแต่หารู้ไหมว่าชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้
รีบหลบเข้าไปในความมืดเลยฮะ ส่วนคนถ่ายคลิปอะ
เด็กคนที่ถือมือถืออยู่นะเดินถ่ายตามรถคันที่โดนยิงไปอีกครู่หนึ่งครับ
ค่ะ แล้วก็หายตามเพื่อนคนที่ยิง
เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่า
พลเมืองดีเนี่ยส่งมาให้พร้อมกับรายละเอียดว่ายิงปืนใส่รถที่สัญจรผ่านไปมา
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไปอวดเพื่อนทำแบบนี้อันตรายมากๆ
ฝากพี่ฝากพี่ๆสืบสวนสนบางเขนตามตัวด้วยนะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดแถวย่านบางเขนครับ คนที่ฝากคลิปนี้มาให้เพจสายใหม่ต้องรอด
ก็บอกเลยนะว่าตำรวจสนบางเขนและกองบัญชาการตำรวจนครบาล
จับมาให้ได้นะเอามาดำเนินคดีให้ได้หรืออย่างน้อย
พาคุณพ่อคุณแม่ของเด็กทั้งสองคนมาตักเตือนหรือว่าดำเนินคดีอะไรก็ได้
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะมีคนตายเลยนะทีมข่าวครับถามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ไปยังสนบางเขนก็ทราบว่า ทางรองผู้บังคับการนครบาลสอง
และรักษาราชการแทนผู้กำกับสนบางเขนทราบเรื่องแล้วครับ
แล้วก็ได้สั่งการให้ตำรวจลงพื้นที่หาตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุมาสอบสวนแล้วด้วย
มีรายงานว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะทางเพจสายไหมต้องรอดจะเดินทางไป
เจอตำรวจเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับอย่าไปทำตามเลยฮะ
ค่ะ โอ้โหไม่รู้ไปยิงโดนรถใครเขาเข้าเนี่ยอืม คุณผู้ชม